เราปิดท้ายกันนะครับลากันไปด้วยสเต็ปโต๊ะเล็กนะครับ
ซึ่งในช่วงกลางสัปดาห์เพิ่งเตะไปเดี๋ยวนัดที่ยี่สิบสองนะครับ
ชมกันเลย
แรกที่สนามเทศบาลปลายบางจังหวัดนนทบุรี

เปิดรังต้อนรับการมาเยือนของทีมปาตีเรืองราชสมุทรสาคร
ก่อนจะจ่ายค่าฟากแต่โดนวิรชัยของสมุทรสาครดักไว้ได้
วีรชัยลากขึ้นมาเองสับขาหลอกโยกหลบก่อนสับไกล

ที่ต้องบุกไปเยือนถิ่นสมุทรสาครของทีมห้องเย็นท่าข้าม
สเต็ปนี้คทาวุฒิจ่ายยาวมาให้เวนเดล
เวนเดลลากขึ้นมาโยกหลอกไปมากระชากต่อไปอีก
แหมผิวจริงๆ
สเต็ปต่อมาเป็นดาร์บี้แมตช์เมืองหลวง

พีรพลดึงบอลรอเพื่อนก่อนจ่ายให้มูฮัมหมัด
มัวหมัดสับขาหลอกยกเข้าซ้ายกดเน้นๆ
เกือบได้เฮแล้วเชียว
สเต็ปส่งท้ายวันนี้เป็นของทีมสิงห์คลองเตยการท่าเรือ
ที่ต้องเปิดโกดังสเตดียมรับการมาเยือน
จังหวะนี้แย่งบอลกันชุนละมุนกันอยู่

วรินจิ้มคืนหลังไปให้คณิสรผู้พัน